มันเรียกว่าเป็นปีชงของผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
สาวพลอยหอวัง โอ้โหคุณขาข่าวคราวของเธอเนี่ยนะ เออได้ยินข่าว
ออกมาไม่เว้นแทบทุกเดือนเลยก็ว่าได้นะคะ
คือล่าสุดเนี่ยงานเข้าอีกโครมใหญ่เลย
เพราะว่าเธอไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็ต้องใบ้คำ
ที่เป็นการระบุชื่อของนักร้องชื่อดังระดับโลก
ใบ้ออกมาในลักษณะใดลักษณะหนึ่งอะไรประมาณนี้
แล้วก็ด้านมีคำที่เธอใบ้ออกมาค่อนข้างแรงเลย

ดิฉันเซ็นเซอร์ไปแล้วกันไม่พูดแล้วกันนะว่าคำว่าอะไรนะคะ
ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมมันเป็นไปตามคาดเลย
ก็กลายเป็นประเด็นดราม่ารุนแรงมาก
เพราะว่าโลกโซเชียลมันไวเหลือเกิน

งานนี้นะคะแม้ทางรายการเนี่ยจะออกมายอมรับผิดว่า

ตามที่สาวพลอยเคยขอไว้ในวันถ่ายรายการ
แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นผลแล้วนะครับ
เพราะว่าคนวิพักษ์วิจารณ์กันหนักมากเลยสำหรับประเด็นนี้
ที่ถูกคอมเมนต์โอ้โหยับเยินเลยคุณ
แล้วก็ตำหนิว่าเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนดังนะ
ที่ออกมารณรงค์แคมเปญที่ไม่ให้ใช้คำพูดทำร้ายคนอื่น
แต่ทำไมตัวเองถึงทำแบบนี้

แล้วพี่เราก็จะเป็นคนที่แบบสวยเก่งฉลาดสูงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะเป็นแบบตัวด้อยยีนด้อย
เราก็จะรู้สึกแบบ ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
มันแก้ปัญหาไม่ได้เรา มันแก้ไม่ได้อะ
มันเกิดมาแบบเนี้ย แล้วเราไม่รู้สึกเราไม่อยากจะไปแก้ให้แบบดูสวยขึ้น
มันดู ใช่อะ
นะคะจริงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนราคาแสนแสนแพงจริงนะ
สำหรับคนในวงการบันเทิงกับการที่เราพูดอะไรไปโดยที่เรียกได้ว่ารู้เท่าไม่ถึงการบ้าง
ใช้อารมณ์อยู่เหนือแบบความคิดบ้างอะไรแบบนี้
แล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็นนะคุณผู้ชมว่าโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้มันค่อนข้างที่จะไปเร็วมากเลย

คิดเยอะค่ะนะคะอย่าเพิ่งรีบทำอะไรอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรโดยเร่งด่วนละกัน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ต้องคิดมีสติก่อนที่จะพูดเสมอนะคะ
พอพูดออกไปแล้วเนี่ยพอมันออกอากาศออกไปแล้วทุกอย่างมันกลายเป็นดราม่ามันกลายเป็น
นายเนี่ยเป็นคำพูดของเราเป็นนายคนนะคุณ
ต้องระมัดระวังให้มากนะคะตอนนี้โซเชียลมีเดียก็กำลังร้อนระอุเดี๋ยวต้องรออีกทีว่าจะจบลงแบบไหนนะคะ